เอาใจคนที่ชอบกินบ้างดีกว่า
เพราะว่าเมนูอาหารไทยเนี่ยโอ้โหมีมากมายหลากหลาย
โดยเฉพาะเมนูพื้นถิ่นหากินยาก

คุณผู้ชมมีปลาเมนูหนึ่งอยากจะแนะนำมากก็คือ
เมนูปลากระทิง

ไม่ต้องใช้ผ้าแดงล่อด้วยแต่ว่าเขามีกรรมวิธีการทำตามตำรับชาวมอนที่อร่อยแน่นอนค่ะคุณผู้ชม
ไปดูหน้าตาของเมนูปลากระทิงกันเลย
เข้าครัวไปจ้าไปที่ร้านปังหงายครัวลูกทุ่งนะจ๊ะ
ร้านนี้ติดอยู่กับสถานีรถไฟนครชุมตำบลนครชุมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนี่เอง

ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องมาแวะร้านนี้แล้วดูค่ะหน้าตาปลาไม่มีเขาเหมือนกระทิงนะ
เออก็เหมือนปลาทั่วไปนี่แหละแต่ว่าเป็นปลาแม่น้ำที่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหมันมาเยอะไง
มันอยู่ใกล้กับแม่น้ำแม่กลองเนี่ยนะคะส่วนเมนูที่เขาเอามาทำก็มีหลากหลายเมนู
แต่อยากจะขอแนะนำสองเมนูด้วยกันนั่นก็คือต้มคล้องปลากระทิงและนี่คือชูชีปลากระทิงค่ะ
ริงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไปคุยกับคุณพรสรันหาวิเกตหรือพี่ชมพู่เจ้าของร้านปังหงายนี่แหละ
เขาก็บอกว่าเมนูที่ลูกค้านิยมสั่งก็คือนี่เลยต้มโคล้งปลากระทิงและชูชีปลากระทิง
เพราะความพิเศษของสองเมนูนี้ก็คืออยู่ที่ตัวปลาเนี่ยค่ะพอไปจับมาได้ก็ต้องเอามาล้างทำความสะอาด
ใช่แล้วค่ะยาวแบบนี้นะคะล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือคือเอาเมือกมันออกก่อน
แล้วก็เอาไปย่างไฟให้เหลืองเพื่อลดกลิ่นขาว จากนั้นนะคะก็จะเอามาทำต้มโคล้งเนื้อปลา
พอเอามาทำเป็นต้มโคล้งแล้วเนี่ยหลังจากผ่านการย่างแล้วเนื้อมันจะนุ่มฟูกว่าเอาปลาไปต้มเลยอะค่ะ
เพราะฉะนั้นถือเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับในการทำต้มโคล้งปลากระทิงของเขา
ส่วนอีกเมนูหนึ่งส่วนอีกเมนูหนึ่งคุณผู้ชมคะนั่นก็คือชูชีปลากระทิงนั่นเอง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
แล้วก็นำไปลวกในน้ำเกลือก่อนนะ
เสร็จแล้วเนี่ยพอลวกสุกก็จะนำมาผัดกับเครื่องแกง
โดยการนำปลาไปลวกเนี่ยนะคะจะทำให้ปลานั้นมีความกรุบมีความเด้ง
พอเอาไปคลุกกับเครื่องแกงแล้วเนี่ยมันจะแบบอร่อยเข้าเนื้อ
คุณดูสิคุณดูสีดูดูจามไปสามบ้านแปดบ้าน
พริกมาแบบชัดเลยนะ
แล้วเนื้อปลาสังเกตมันจะอุบอวบฟูเด้ง
เด้งมันจะไม่แห้งเกาะติดกับกระดูกกล้างมันเนี่ยนะ
และที่สำคัญอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเครื่องแกงของเขานี่แหละ
ไม่ว่าจะเป็นต้มโคล้งหรือว่าฉูฉี่ทางร้าน
เขาโขลกเองตำเองกับมือตามสูตรโบราณ
แบบฉบับของชาวมอนเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคุณจะไปทานต้มโคล้งหรือชูฉี่ที่ไหนก็ไม่เหมือนที่นี่แน่นอน
เรียกได้ว่าลูกค้าคนไหนมาทานแล้วก็ติดอกติดใจบอกกันปากต่อปากเฮ้ยมากินมากิน
ร้านปังหงายปังหงายอยู่ที่ราชบุรีเด็ดจริงนะคะ
เพราะว่านอกจากเครื่องแกงที่เด็ดแล้วนอกจากวัตถุดิบที่สดใหม่แล้วนะคะ
คุณภาพเรื่องของการดูแลใส่ใจความสะอาดก็เป็นอันดับหนึ่งด้วยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเป่าประกาศดังใครอยากจะไปทานเมนูเหล่านี้นะคะ
ร้านเขาเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น
อยู่ที่บ้านโป่งราชบุรีนะจ๊ะ

แล้วอากาศหนาวแบบนี้คุณไปทานเมนูที่แบบร้อน
แล้วก็เผ็ดแบบนี้มันเพิ่มความอบอุ่นในร่างกาย

อย่าไปคนเดียวเดี๋ยวมันเหงามันจะหนาวกว่าเดิม